สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี

สด ใหม่ ให้เยอะ

ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ

หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นเหมือนเดิมค่ะ
ไลน์มาพูดคุยกับเราได้เนอะ

ไลน์มาไลฟ์ก็มีด้วยในเฟซบุ๊คทันทีเลย
ม้าเหมียวเมมาประจำการแล้วนะคะ สามหมอ ค่ะ
เริ่มที่ข่าวแรกค่ะพาดหัวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคะ
พระองค์หญิงสิริวัณวรีนะคะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพค่ะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือนี่ปิดเยาวราชนะคะ
ปิดเยาวราชแสดงความอาลัยนะฮะมาดูข่าวกันค่ะ
ข่าวก็มีอยู่ว่าเมื่อบ่ายวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐทรงจุดทูบเทียนหน้าแท่นพิธีธรรม
บำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท

เราก็จะได้เห็นข่าวที่เห็นพระบรมสานุวงศ์แทบทุกพระองค์นะคะ

ยังได้เห็นแล้วประชาชนไปรอเฝ้าเยอะมาก
ขอแค่นั่งรถผ่านก็แบบว่ามีความ
ทรงพระเจริญแล้ว ความสุขกับพี่
อยากเห็นอยากไปเข้าเฝ้านะคะ
ตอนนี้นะคะที่เยาวราชค่ะท่านผู้ชมค่ะกำลังจะมีงานค่ะ
ปิดเยาวราชแสดงความอาลัยแจกผ้ายันเจ้าคุณทงชัยด้วย
ซึ่งท่านได้ปลูกเสกให้กับผู้ร่วมงาน
ที่หอการค้าไทยจีนเขตสาธรณ์คุณจิติตั้งสิทธิ์พักดี
ประธานหอการค้าไทยจีนพร้อมด้วยคุณวิสิตลิ้มประนะ
ประธานสมาคม นักธุรกิจย่านเยาวราช
แล้วก็คุณพักขพรสงวนศักดิ์ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์นะคะ
แล้วก็พลตำรวจจีทรงพลวัฒนาชัยพบนหกนี่
ท่านก็ร่วมแถลงข่าวกันว่าจะจัดกิจกรรมในหลวงในดวงใจที่
ชาวไทยจีนนั้นร่วมมือกันเพื่อเทิดพระเกียรติแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
เวลาสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มเลยนะคะ
โดยจะปิดถนนเยาวราชตั้งแต่วงเวียนโอเดียนไปถึงลำพูนชัย
แยกลำพูนชัยก็ยาวยาวไปเลยค่ะคือถนนหลักของเขานั่นแหละนะฮะ
จัดงานในนี้จะมีงานพิธีสดับปกรณ์และมีพิธีสงสวดพระอภิษฐรรม
นำโดยพระพรหมมังคลาจารย์ก็คือเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยาเจ้าของยันอลังการของเราเนี่ยนะฮะ
มีการบันเลงพระราชนิพลโดยวงดุรยางราชนาวีมีการแปลอักษรเลขเก้าจุดเทียน
และยืนแสดงความไว้อาลัย แปดสิบเก้า วินาที และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
คาดว่าจะมีประชาชนถึงหนึ่งแสนคนหรือกว่านั้นมาร่วมงานค่ะ
และหลังจากเสร็จพิธีกรรมนะคะก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีจากริมถนนเยาวราชตลอดเส้นทางเลย
และทีเด็ด เจ้าคุณธงชัยเตรียมผ้ายันแจกให้ผู้ร่วมงานนับหมื่นชิ้น
ยังไม่รู้หลายหมื่นกี่หมื่นเท่าไหร่แต่ว่าเป็นหมื่นแน่นอน
ปลุกเสกด้วยตัวเองด้วยตัวท่านเอง

ไปไหมคะ เสาร์นี้แล้วใช่ไหม ค่ะวันที่ ยี่สิบหก ค่ะเสาร์ใช่ไหม

นะคะมันมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะนำเสนอทุกวันกันเลยทีเดียวนะคะ
จะเป็นเรื่องเล่าจาก น้ำพระไทยของในหลวงนะฮะ
ซึ่งก็นายช่างยื่นมือมาสิจะทายาให้เรื่องนี้นะคะ
อาจารย์ปราโมทไม้กลัดค่ะผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลนะคะ
ได้ไปศึกษาปริญญาโทวิศวกรรมชลประธาน ที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็เป็นคนที่ทำงานถวายพ่อหลวงมานับกว่า ยี่สิบ ปี
คนที่ใส่แว่นกรอบดำนะคะ
เราจะเห็นภาพของอาจารย์ปราโมทเนี่ยประจำเลยเนาะ ตั้งแต่ท่านหนุ่ม
เวลาสรรเสริญพระบารมีเราจะเห็นเลยตลอดเวลาอยู่ข้างตลอดเวลาทรงงานนะฮะ
ก็มีเรื่องเล่านะฮะน่าประทับใจผ่านหนังสือนะฮะ
การทรงงานของพ่อในความทรงจำ โดยตอนหนึ่งระบุว่า
ขณะที่ในหลวงทรงงานเพื่อที่จะหาที่สร้างฝ่ายทดน้ำ
โดยมีอาจารย์ประโมทนั้นมาช่วยถือแผนที่ให้พระองค์
ปรากฏว่ามีตัวคุณได้กัดที่มือของอาจารย์
แต่ว่าอาจารย์ก็ได้เก็บอาการเสมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คันมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าพระพักตร์
แต่อาจารย์ก็คิดว่าพระองค์คงจะไม่ส่งสังเกตเห็น
อาจารย์ก็ได้แต่เอามือถูเพื่อคลายความเจ็บปวดอย่างแนบเนียน
ก่อนจะเสด็จกลับในหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปที่รถยนต์พระที่นั่ง
ซึ่งในวันนั้นการเสด็จครั้งนั้นนะคะทรงขับรถยนต์ด้วยพระองค์เอง
เหมือนทรงค้นหาอะไรบางอย่างสักพักหนึ่ง
พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินกลับไปหาอาจารย์โดยถือหลอดยามาด้วย
นายช่างยื่นมือมาสิ จะทายาให้
อาจารย์ก็ได้แต่ยืนตะลึงค่ะแล้วก็ใจก็ไม่กล้าที่จะเอื้อมมือออกไปให้พระองค์
แล้วก็ไม่คิดว่านะจะทรงสังเกตเห็นแล้วก็มีพระเมตตาใส่พระไทยนะ
ถึงขนาดนี้ พระองค์ก็ทรงทายาให้อาจารย์พร้อมตรัสว่า
ตัวขุ่นมันกัด ตัวคุ้นใช่ไหม ตัวคุ้นเนี่ยมันกัด ตัวคุ้นตัวคุ้น คุ้น

ไม่เป็นไรทายานี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยยังชั่ว
ก็เป็นแบบว่าพระเมตตาของท่านนะเนาะ
เป็นเราคงตกคงแบบว่า ปลื้มตาไหลแน่นอน แน่นอนเลยแน่นอนเลย
นี่ขณะอาจารย์ตามเสด็จตลอดเวลายัง ปลื้มปิติจนไม่กล้ายื่นมือออกมาเลยอะ
พระบารมีไง พระมากล้นลำพันเนี่ยจฉันสังเกตทุกอย่างรอบตัว

ครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยหนูจะต้องขอมองพระพักตร์ให้เห็นเป็นบุญตาเต็มที่

พอไปถึงไฮสามถึง ก้มหน้าไม่

แบบว่าพระบารมีจริงคือก้ม

คือพอมือแต่ที่โลกนั้นก็ก้มเลย

เวลาเราเข้าไปถวายงานอยู่ในวังอย่างนี้ใช่ป่ะ
พอแบบเหมือนเสด็จมาอย่างนี้
ทุกอย่างแบบเหมือนมีบารมีมาแบบมายังไง

ลงแบบว่ากับพื้นพร้อมเพียงกันหมดเลยทันที

คือแบบว่าขอมองตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเสด็จมาทุกพระ
แล้วชอบแอบไปแอบไปแถวม่านอะ
ดูท่าน แอบดูท่านดูไปเรื่อยอย่างเงี้ย สนุกดี ขอแอบดู เสด็จมากับสมเด็จเนาะ ดีจังเลย ทั้งสองพระองค์

อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อืม อีกหนึ่งเรื่องค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ก็ ค่ะต่อค่ะ

สำหรับคนไทยทุกๆ คนเลยนี่นะคะ สาวไทยผงาดก้องโลกโปรเมคว้านักกีฬาแห่งปีเลยนะคะ นี่ไงอยู่สงสัยจะไปเมืองนอกบ่อยๆ ฝรั่งจัง
อายุเท่าไหร่อะ รูป นี้เนี่ยน่าตกใจมากเลยอะช่วยดูอีกที สิ ยี่สิบเอ็ด ปีเอง พี่ นี่ โปรเม ข่าวกระเด็นเลย ทำไมดูหน้ามีอายุจังเลย จริงดิ จริงนักกอล์ฟมืออันดับสองของโลก
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของ ไทยนี่ แหละค่ะ เอรี ยา จุฑานุกาลนะหนูว่าแสง จาก หมวกที่ตกลงมาที่หน้า ด้วย นะ ฮะหรือยังไงอะ ฮะเอาดู ดีๆ ดิ หรือว่า มุมกล้องหรือ แสงเงา อืมเอริยา ใช่น่าจะแสง พี่ แสง แสงดูแล้ว มีอายุอะ
เขาบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์
สร้างประวัติศาสตร์วงการกีฬาไทย
แล้วก็เป็นเกียรติประวัติในวงการกอล์ฟโลก
ด้วยการคว้ารางวัลนักกีฬาแห่งปีค่ะ

พร้อมกับคว้าเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ
หรือว่าราวสามสิบ

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ตรงกับ
เช้ามืดวันจันทร์ตามเวลาของประเทศไทย
จากสองรางวัลนี้แล้วต้องบอกว่า

พี่รู้ไหมว่าแบบเงินแบบที่ได้ประจำปี
รวมเงินโบนัสคว้าไปเท่าไหร่รู้ไหมคะพี่
ทั้งหมดนะของปีนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะพี่

ขึ้นอันดับมาเลยอะเป็นแบบ
ซึ่งต้องบอกว่าแบบเขาภูมิใจมากนะ
เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจที่ทำให้คนไทยมีความสุข
และภูมิใจไปกับความสำเร็จของตัวเองด้วย
ยิ่งปีนี้ตั้งใจมากเป็นพิเศษค่ะ
เพราะว่าอยากจะถวายความสำเร็จแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
ต้องขอบคุณคุณแม่พี่สาวที่คอยอยู่ข้าง
รวมไปถึงชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเขาด้วย

นี่น้องเขาอยู่เมืองไทยหรือว่าเขาอยู่ต่างประเทศอะ หมายถึงว่าตอนนี้

แต่ว่าเป็นคนที่รักเมืองไทย

บอกเป็นนักกีฬาของพระราชา

เป็นฝรั่งนะโอเคก็นี่ไง
เด็กโตเมืองนอกเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเนอะ

พ่อแม่ผูกพันกับเมืองไทยก็จะอบรมลูกอีกอย่าง

ไทยกลัวผิดอันนี้โดยทั่วไปนะส่วนมากนะ
ราทุกอย่างเป๊ะหมด ก็ไม่ค่อยเป๊ะนะ

เราสังเกตดูไหมว่าเด็กที่เลี้ยงอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าอยู่ในส่วนของกีฬาเนี่ย
ไม่มีเด็กไทยคนไหนที่ได้กีฬาแล้วแบบว่า
ไปถึงจุดสุดยอดตรงนั้นเลย
ต้องไปให้ฝรั่งฟูมฟัก เออไทยเนี่ย

แล้วก็ดูสิมันพุ่งไปถึงจุดสุดยอดได้

แล้วเนี่ยเขาไม่ผ่านการคัดตัวเลย

เขารู้สึกพอใจมากที่เขาผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้

ก็เหมือนเนี่ยเหมือนน้องที่ขี่จักรยานผ่านผล

ว่านผีปอบมีจริงหรือเปล่าครับ

มาถามค่ะ นี่นี่นะคะนี่มาดูนี่เย็นเยือก

เรื่องแรกนั้นลมหนาวมาแล้วอุณหภูมิบนยอดดอยนั้นลดลงลดลงไปอีกแต่ที่แปลกอีกที่หนึ่งที่อากาศดีก็คือที่
จังหวัดกระบี่ จังหวัดกระบี่นักท่องเที่ยวแห่ชมหมอกทะเลหมอกวิวสามร้อยหกสิบองศา อืมกระบี่ก็เย็นเหรอคะ
และอีกที่หนึ่งก็คือที่ที่อาณาจักรช้างล้านนาเชียงใหม่
มีการทำสปาช้างและที่ริมดอยอินทนนท์อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
ก็คือเหมือยขาดยาวเหยียดเต็มดอยอินทนนท์เลยตอนนี้

เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่า
บริเวณยอดวัดถ้ำเสือวิปัสนาแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของกระบี่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เนี่ยนะฮะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ไปชมพระอาทิตย์ที่ขึ้นในช่วงเช้าตรู่และชมทะเลหมอกบนยอดเขา
ปรากฏว่าวิวเห็นทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลยหมุนไปรอบตัวเป็นหมอกหมดเลย
เป็นภูเขาที่ทะลุยอดหมอกขึ้นไป
ตอนนี้เป็นช่วงที่หมอกเยอะสุดและสวยที่สุดในของปีเลยนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ขวัญสถาพรอายุสี่สิบหกปีช่างภาพเปิดเผยว่า
เดินทางมาถ่ายภาพที่นี่ในช่วงนี้นี่ไม่ผิดหวังเลยสวยมาก
และช่วงฤดูหนาวตอนนี้นะคะน่าไปเที่ยวที่สุด
เพราะว่าวัดถ้ำเสือวิปัสนานั้นจะมีทะเลหมอกได้สวยมาก
แต่ต้องขึ้นขึ้นบันไดไป หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นนะเจ้าขา
ครับ คือต้องไปแต่เช้ามากแล้วก็มีเวลาเดินขึ้นไปอีก
ก่อนมีแดดจะมีก่อนมีแดดนะฮะ
ส่วนบรรยากาศที่ยอดดอยอินถนนนะคะก็จะมีคนก็ขึ้นไปดูแสงแรกของดวงอาทิตย
งดงามมากเหมือยข่าวหรือแม่คะนิ้งเนี่ยนะฮะบนอากาศ
บนนั้นก็มีลดลดลงไปถึงสามองศาเมื่อวานนี้สี่องศา
แต่ปกติ สองสาม วันนี้ สาม องศาหมดเลย แล้วก็ไอ้เหมยขาบนี่ยาวไปนู่นเล
อุ๊ย ย พี่เหมียว ยาวยาวนี่คือเห็นลายใช่ไหมคะ ยาวไปไหนยาวไปเจ็ด ห้ากิโล ยาวไปไหน
พี่เดินดูได้เลยนะคะและอีกที่หนึ่งอาณาจักรล้านนาที่เชียงใหม่
นักท่องเที่ยวต่างชาติไปร่วมกิจกรรมทำสปาช้างเขาเอาโครนดำเนี่ยนะฮะ
โปะช้างแล้วก็นวด ช้างก็ happy โอ้ ช้างก็ เพลินเลย
ดิฉันว่าคนเจ้าของปางช้างนี่ฉลาดมากคือไม่ต้องนวดเอง
เอานักท่องเที่ยวจ่ายตังค์ด้วยแล้วก็ทำสปาช้างแล้วนวดด้วย
คือก็จะรักษาแผลที่ผิวหนังของช้างทำให้ช้างผ่อนคลาย
เพราะว่าลดอุณหภูมิคือกลางวันยังร้อนอยู่ใช่ค่ะ
อยากไปเที่ยวก็ไปได้นะคะอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็เห็นข่าวกันมาบ้างแล้ว

อยู่ที่เมืองนี้เลยเหรอฟุกูชิมะเลยเหรอคะ?

บริเวณที่ที่สั่นด้วย
คือเกาะกลางเกาะคิวชู
เพราะมันจะมากันทางเหนือหมด

ช้อนไม่ต้องเพราะวาฟเฟิลกรอบแน่น
ตักไอศครีมเข้มข้นและท็อปปิ้งได้ในคำเดียว
วาฟเฟิลซันเดย์ที่สุดของความลงตัว
ยามาฮ่าสปาขยายเวลาเพื่อคนรัก
Spark ชีวิตดีๆสปาร์ควันนี้ช็อปฟรีสองพัน และฟรีค่าบำรุงรักษา สอง ปีกว่า สี่พัน บาท
คมนี้ มอคโคน่าค่ะ ขอบคุณครับ หอม เอ้า หอ มอคโคนาทรีโอ Rich and Smooth เนอะ ม

วันนี้มีผู้คนมากมาย
เริ่มต้นการเดินทางของพวกเขา
แอปพลิเคชันจองที่พักที่คุณไว้ใจได้
ด้วยยอดดาวน์โหลดกว่า เจ็ด ล้านครั้ง
แล้วเก็บความทรงจำดีๆ
โฉมใหม่ นมผงตราหมี Advanced Protection L Protectus
ฟรี กีตาร์พี่หมีซุปตา เมื่อซื้อนมผงตราหมีที่ Big C ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนศกนี้
เอาล่ะค่ะมาดู เรื่องของ ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ข่าวแรก
ญี่ปุ่นก็ระทึกแผ่นดินไหวฟูกูชิมาขนาด หกจุดเก้า เกิดซึนามิสูง หนึ่ง เมตรนะคะ
โตเกียวนี่ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนด้วย
สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นก็ออกประกาศเตือนภัยซึนามิ
ในพื้นที่ส่วนใหญ่ตามแนวชายฝั่งแปซิฟิกทางเหนือของประเทศนะคะเกือบทั้งหมดเลย
ซึ่งคาดหมายว่าอาจจะต้องเผชิญกับคลื่นซึนามิสูงถึงสามเมตร
ตามหลังแผ่นดินไหวตอนประมาณตีห้าห้าสิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศญี่ปุ่น
รวมถึงจังหวัดฟุกุชิมะเนี่ยที่ตั้งของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่แหละค่ะ
เดิมเลยไดอีจิใกล้แถบนั้น
จากแผ่นดินไหวแล้วก็ซึนามิครั้งเลวร้ายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เขาเคยเกิด นั่นแหละ
ด้วย รายงานยังระบุว่าแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเนี่ยสามารถสัมผัสได้ไกลถึงกรุงโตเกียวเลยนะคะ
ในเวลาต่อมาสำนักธรณีวิทยาสหรัฐก็ปรับลดระดับลงเหลือ หกจุดเก้า แมกนิจูดจากทีแรกที่บอกไว้ว่า เจ็ดจุดสาม แมกนิจูด ตอนนี้ก็ลด
ขณะที่ล่าสุดสำนักงานข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าเกิดซึนามิขนาด หกสิบ เซนติเมตร
บริเวณชายฝั่งเมืองท่าโอนาฮามะของเมืองอิวากิ
ก็คืออยู่ที่จังหวัดฟุกูชิมะนะคะ
แล้วต่อจากนั้นก็มีคลื่นซึนามิสูงถึงขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร
เคลื่อนตัวเข้าหาเมืองท่าโชมะของจังหวัดฟูกูชิมะอีก
ก็คือมีขึ้นเรื่อยมี after shock มีอะไรเกิดขึ้นตลอด
โดยโรงงานฟูกูชิมะก็ได้รับรู้แรงสั่นสะเทือนนะคะแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหาย
ขณะที่ทางการก็เร่งอบพยพประชาชนให้หนีขึ้นไปอยู่บริเวณที่สูงแล้ว
โดยศูนย์กลางของแผ่นดินไหวก็อยู่ที่ระดับความลึกใต้ทะเลประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ
นอกชายฝั่งก็ไม่ลึกมากก็ถือว่าไม่ลึกมากนะใช่คำเตือนของซึนามินี่
เขาคาดการณ์ว่าอาจจะสูงถึงสามเมตรเลย
เมตรเลย ถึงสามเมตร
ก็ยังสั้นกว่าเมื่อตอนที่ซึนามิใหญ่ตอนนั้นที่ถล่มเมืองลาบเรียบที่เซ็นได
อยู่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดของญี่ปุ่น
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น่ะ

แสดงว่าเป็นรอยต่อ ก็รอยรอยร่องอะร่องมันยังอยู่ร่องนั้นอะ
ในโลกเรายังไม่เซ็ตตัว
มันมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา

เอามาดูเรื่องนี้ดีกว่าน่าจะปวดขมองกันดีเลย
เรื่องอะไรคะ คุณเป็นไหมเวลาปวดหัวข้างเดียวเนี่ยปวดศีรษะข้างเดียว เออไมเกรนใช่ไหม มันคือไมเกรนไหม
ประมาณอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไม่รู้
เขาก็เลยมีอย่างนี้ค่ะ บุรุษนามชื่อว่าคามิลก็ได้โพสต์ลงไปใน YouTube นะแล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ย
สามารถจะช่วยกำจัดแล้วก็ขจัดนะหรือ
เทาความเจ็บปวดนี้ได้ภายในเวลาสองนาที ด้วยมีคำถามให้สามข้อ ด้วยการทำอะไรอะ อุ๊ยต้องตอบคำถามอีก นี่คือการทำให้หายปวดหัว เขาบอกผมจะถามคุณด้วยปุชาคาเมลนี่มันน่า
จะเป็นอินเดียนะ พุ ชาสามข้อนะผมอยากให้คุณตอบทีละข้อนะ ข้อที่หนึ่งนะ ขอถามนะ คุณปวดขมองตรงไหน ไม่ไม่ แบบพี่ ว่าพี่ พูดเอง พุ ชา อ่าโอเคตอบ คือดูหน้าข้างหลัง
ตอบ ปวดตรงนี้ ข้อต่อไปนะ ปวดขมองมีสีอะไร อุ้ยจะรู้สีได้ไงอะคะเพราะเราจะคิดแล้ว นายเป็นฝรั่ง
ข้อที่สามรูปร่างหน้าตามาร
เป็นฉันใด อ้าวปวดแล้วมันจะเป็นยังไง
มันมีรูป ถ้าตอบได้หมด หายปวดหัว เดี๋ยวนะ มันยากตั้งแต่ที่จะต้องมานั่งคิด อะไร คาเมล ชื่ออะไรนะ อย่ามาแถวบ้านฉันนะ คาเมล เออเธอรู้ไหมอีทูบนี่นะ
Street Cap วัน อัปโหลดเผยแพร่ผ่าน YouTube เหมือนกันค่ะคุณม้าคะ เป็นภาพ ยู เอฟ โอ ปรากฏตัวแล้วหายไปในม่านในม่านเมฆแต่ว่า จับภาพได้ทันเพราะไม่ได้หายไปอย่างรวดเร็วนี่วัตถุประหลาดรูปทรงคล้ายขนมโดนัทแปลว่าตรงกลางโบโบ ลอยละลิ้ว อืมอืมอืม
ห้วงอวกาศก่อนจะชนเข้ากับฝาเมฆกลุ่มใหญ่ แล้วก็หายไปหลังม่านเมฆแต่ว่ามองเห็นแล้ว
จับภาพได้ Street Cap One เนี่ยระบุว่ามันเป็นอะไรที่แน่นอนเลยนะ มันไม่ใช่แน่หรือแน่เนี่ย ประเด็นมันก็คือว่าจุดสำคัญของเราก็คือจับภาพได้เป็นกล้อง เอช ดี
แล้วคนจะมองว่าเป็นโรคประสาทเออเพอร์เจอร์ เรายังมียานอวกาศเลยทำไมโลกอื่นเขาจะมีไม่ได้ มีวัตถุบินได้ก็แล้วกัน
ล่ามนุษย์ต่างดาวนั้นตื่นเต้นมากแล้วก็กำลังสืบหากันต่อไป นะฮะ แล้วว่า มันมาบ่อยขึ้นแล้วนะอะในช่วง หน้านะคะ ว่ามันคืออะไรใช่ไหม อืมอืม มันตีข่าวอะฉันว่า ข่าวอะไรเหรอหลายคนก็รอ คอย ข่าวนี้ ดรา ม่าของคุณมะเดี่ยวและก็คุณเกล้า พอ แบบ มะ เดี่ยวนะคุณก้าว น้ำพราว ก้าวนี้ ต้องขอขอ ขอแก้ นิดนึง นี่นางแอง จี้เมา เบรกนี้เราตั้งใจลดเวลาโดยเฉพาะเพื่อเพื่อเวลาให้เบรกนะใช่ ไลน์มาเยอะ มากเลยรอคุณ แม่รอคุณแม่รอคุณแม่อ๋อลดเวลาให้ สำหรับเบรกหน้า เพราะเรื่อง มันยาวมาก รอ คุณม่อเล่าให้ ฟัง รออะไรฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไรแต่จะขอแก้ข่าวว่าเกล้านี่คือกล้าวนะที่แปลว่า
ด้วยเกล้า ไม่ใช่เลขเก้า นั่นแหละนั่นแหละ ช่วงหน้าจะมาวิเคราะห์กันว่าความขัดแย้งนั้นยังไงกันนะฮะในแง่ของผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวง
การนี้มานานถึง เจ็ดสิบ ปีอะไป ใครเหรอ ค่ะพี่ช่วงหน้าสักครู่เดียว หกสิบ ปี หกสิบ ปี อะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันไปเมื่อวานนี้พี่ม้าแล้วก็
พี่หนุ่มก็ได้พูดเรื่องของคุณมะเดี่ยว พี่หนุ่ม ยังไม่ได้พูดอะไรเลยหนุ่มคนเดียว
เป็นคนเล่า โอ้ พี่หนุ่มเป็นคนอ่าน ข่าว ไม่ไม่เริ่มค่ะคุณแม่ ใน ผู้คร่ำหวอดในวงการมานาน เราก็จะวิเคราะห์กันไปเรื่องของคุณมะเดี่ยว คุณมะเดี่ยวเขาก็แจงปมที่เขา เขาอ่าน ข่าว อย่า พยายามเริ่ม ช่วง ไว้ทุกข์
นั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาอารมณ์ร้อนไง พี่มะเดี่ยวชูเกียรติผู้กำกับของเราหนูเคยร่วมงาน นี่คือมะเดี่ยว
พี่มะเดี่ยวค่ะเล่นละครด้วยกันเขาก็ หมายถึงว่าคือ ทำงานเขาน่ารักนะเขาน่ารักมากสำหรับ ไม่นะไม่เคยเจอเขาอารวาสเลยพี่เล่นละครด้วยกัน ทำงานตลกไหม อารวาสไหม เป็นคนตรงเวลาไหม
ก็ต้องเวลานะคะ อืมงองแงไหม คือดีเยอะกว่า ก็ไม่นะ ก็หนูทำงานหนูก็ happy กับเขา เล่นวนาลีเล่นวนาลี เขาก็ออกมาโพสต์ โอเคฟังไว้นะคุณผู้ชม วนาลีอ๋อ ฟังนะคุณผู้ชมคะต่อค่ะ
ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งมีการโพสต์กันไปโพสต์กันมา สามครั้งแล้วนะคะ
คุณมะเดี่ยวโพสต์ปุ๊บคุณก้าวออกมาโพสต์แล้วก็คุณมะเดี่ยว
ก็โพสต์อีกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนั้นไปนะคะว่าเกิดอะไรกันขึ้นเรื่องของวัน fitting ที่บอกว่าอ้าวพอมันเลยเวลากำหนดปุ๊บแล้วผู้จัดการก็สั่งให้นางเอกในสังกัด
กลับบ้านทันทีก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันมา ซึ่งตนก็ขอเปลี่ยนนางเอกแล้ว หากมีข่าวว่านางเอกถูกถอดเนี่ยขอให้รู้ไว้เลยว่าเป็นเพราะว่าผู้จัดการ ต่อมาคุณกล้าผู้จัดการของ
ของคุณใหม่ดาวิกาแล้วคุณใบเฟิร์นก็ออกมาโต้ตอบกรณีกับปันว่ากลับไปกลับมา แต่เมื่อวานนี้ค่ะ เขาเจอกัน เขาไปงานงานเดียวกันดีกว่าอย่าใช้คำว่าเจอกันเขาไปงานงานเดียว เจอกันแล้ว
กันเป็นงานเปิดตัวภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง นะคะ ถูกต้องคุณกล้าวก็ไปกับน้องใหม่นะคะพี่มะเดี่ยวก็ไปให้กำลังใจน้องเจเจที่เล่นในหนังเรื่องนั้นนั่นแหละ เสร็จปั๊บก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณกล้าวคุณกล้าวก็ยันเขาบอกว่าไม่อ๋อ เปิดตัวหนังเรื่องหนึ่งเนาะ
กรณีที่มะเดี่ยวเนี่ยแฉกลับอีกฝ่ายขอคิวแทรกแถมปล่อยให้ รอนาน แค่ผมยาวกับผมสั้นอะไร แบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะเป็น คู่ ทุน เอ้าไปสัมภาษณ์พี่เกล้าเขาบอกว่าถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆก็เป็นไปตามที่เกล้าชี้แจงใน ไอ จี นะคะเรื่องที่เกิดขึ้นก็หน้าเหมือนกันนะระหว่างเก้ากับมันเดียวเนี่ย เออ วันผม ยาวผมสั้นหน้าเหมือนกันมากตรงไหนจะเป็นคู่ ตุงา งัน ตกใจแล้วก็งงเหมือนกันว่ามัน
ออกมาในรูปแบบนั้นได้ยังไง จริงๆเข้าใจนะคะว่าเรื่องการทำงานเนี่ยก็ต้องมีปัญหา แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้คือเริ่มต้นโปรเจกต์นี้เนี่ยเกล้าก็ได้รับ นั่น อืม
ติดต่อมาคุยกับผู้ใหญ่ที่แกรมมี่ทุกคนเป็นลูกจ้างของแกรมมี่ทั้งหมดนั่นแหละมีอะไรก็คุยกับทางแกรมมี่ไว้ด้วยเรื่องนี้เขาจะเปิด
กล้องที่เดือนกุมภา เขาก็จะมีมาขอคิวถ่ายโปรโมทซึ่งเราก็แจ้งว่าในขณะที่เรา
ยังมีซีรีส์ที่ต้องถ่ายอยู่สองเรื่องเนี่ยก็ยังไม่สามารถมีคิวถ่ายมาให้ได้เพราะว่าเขาอยากได้สองวันมาถ่ายโปรโมทก่อนเราก็บอกว่ามาช่วยวันหนึ่งคือวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ แต่ก็ต้อง
ริงๆว่าได้แค่ทุ่มหนึ่งวันนั้นเขามี fitting กันนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาขอถึงสี่ทุ่มแต่เราก็
แจ้งไปแล้วไงว่าเราให้ไม่ได้จริงเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเรามีธุระมีนัดต่อ
ตอนสองทุ่มทางแกรมมี่ก็ยืนยันมากับทางกล้าวนะคะจนกระทั่งวันถ่ายก็เป็นไปอย่างที่ข่าว
ขึ้น เหมือนถึงเวลาแล้วแบบกลับมาก่อนแล้วพี่มาเดี่ยวก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วทำไมขอแค่นี้ไม่ได้หรอคุยกันแล้วมันยังเหลืออีกชุดนึงอะไรประมาณนี้นะเขาบอกไหมว่าวันที่ถ่ายเนี่ยต้อง
ที่วางไว้ทั้งหมดก็ทำกันจนถึงเวลาพักเพราะว่าเขาจะถ่ายเซตผู้ชายจนถึงเที่ยงครึ่งแต่ของจริงเนี่ย
กลายเป็นสี่โมงครึ่งเราก็ว่างตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงสี่โมงครึ่งคือจะเริ่มทำงานของเราเนี่ยก็
ตอนสี่โมงครึ่งแล้ว คือบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเริ่มเซตหนึ่งก็ไปถ่ายวีดีโอทางฝั่งผู้ชาย ในระหว่างนั้นก็มีการซ้อมเต้น ซึ่งเรา
ไปแล้วเพราะเขามีนัดสองทุ่มประมาณอย่างนี้ไง แล้วเขาบอกว่าเนี่ยที่งานเนี่ยวันนี้มะเดี่ยวก็มางานด้วยได้เจอกันหรือเปล่า พี่เก้า บอกว่า ไม่ได้เจอนะคะ งานอยู่ที่พารากอน ห้างมันใหญ่ เจอไหมเจอไหม เออ น่า ก็อยู่ตรงเปิดหนังไม่ได้อยู่ในห้างคุณน้อง ก็อาจจะ
ที่กันไงเพราะพี่พี่ก้าเขาต้องอยู่กับน้องใหม่อาจจะต้องอยู่หน้าเวทีส่วนพี่มะเดี่ยวเขาไปแค่คนกำลังใจเขาอาจจะ เออเขาไม่ได้ต้องขึ้นเวที แต่จริงๆเวลาเดินบางที ก็ไม่ต้อง มองกันนะ แต่ เวลาหนูไป เจอไปหนูก็เจอดาราทุกคนนะก็เดินสัมภาษณ์หมดนะคะ พี่ยืนมองคนอื่นนี่ ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมหรอก มันไม่อยากเจอกันอะต่อ อ่าโอเค เขาบอกว่าตั้งแต่มี
ปัญหาเนี่ยเราสอบถามกับทางแกรมมี่ซึ่งปกติทางแกรมมี่ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจ ทางแกรมมี่ก็ยืนยันว่าจะร่วมงานกับเรา เพราะว่ามันมีกร จ้ะ
ออกมาว่าเอ๊ะหรือน้องน้องเขาจะไม่ได้ร่วมงานกับ หรือเปล่าหรือปลดเปลี่ยน เปลี่ยนนางเอกเขาบอกว่า ใช่เขาบอกเขาก็ยืนยันว่าจะร่วมงานกับเรานะคะเราก็โอเคไม่ได้ติดปัญหา อันนี้คือถามทางแกรมมี่แล้ว เดียว
อะไรนะคะ คนในวงเดียวกันคนในวงการเดียวกันยังไงก็ต้องทำงานได้อยู่แล้ว อะใบเฟิร์นจะมีการถอนตัวไหมอันนี้มาถามที่ตัวนักแสดงบ้างเขาคุณกล้าก็บอกว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด จ้ะจ้ะ
กันต่อไป แต่ทางเขาเนี่ยต้องเฉลี่ยเรื่องคิวไม่ให้มีปัญหาต่างๆ ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์จนถึงตอนนี้ก็คุยกับทางแกรมมี่ยังไงก็
เราทุกคนเนี่ยก็ล้วนเป็นลูกจ้างของทางแกรมมี่ทั้งนั้นก็ต้องให้เกียรติกับทางแกรมมี่ที่เป็นคนคุยเกล้าจะเคลียร์กับทางมะเดี่ยวเองไหมนักข่าวก็ถามไปคุณเกล้าก็บอกว่าเกล้าว่าขึ้นอยู่
เขาอะใครพี่หนุ่มชอบพูดอะ ก็ ไม่ไม่เข้าใจยังไง มีคนกล่าวหา แต่ก็มีคนกล่าว เออแต่ก็มีคนกล่าวหา อ๋อไอ้เขาที่กล่าวหาอ๋อ คนกล่าวหาคนนั้นน่ะใคร ไม่ได้มีตัวตน อ่าข่าวก็คือข่าวท้ายสุด ไม่ได้ค่ะคุณแม่เราต้อง สงบไว้ ท้ายสุดเราก็ยังยืนยันว่า โอเค
เราก็ยังยึดมั่นในการทำงานของเราและน้องเราเนี่ยต้องอยู่บน มาตรฐานให้ได้ค่ะใบเฟิร์นเครียดไหมน้องเครียดมากเพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่เคยเจอแบบนี้ไง

สระ ตอนนี้คิวค่อนข้างแน่นมากเพราะว่าเราก็บอกน้องแล้วว่าจะเดินหน้าเรื่องงานให้เต็มที่ตอนนี้มีซีรีส์สี่เรื่องที่ต้องถ่ายทำ คิว ยาวไปถึงปีหน้าแล้วนะคะน้องเครียดเรื่องเหตุการณ์พอเกิดเรื่อง ขึ้น นี่ ไงก็ มันอย่างเงี้ยสิซีรีส์สี่เรื่องเลยเหรอ ก็มันอย่างเงี้ยน
รับกันอย่างเงี้ยอะต่อ เขาทำเขาเล่นแต่ละครไงคุณแม่ ก็ใช่ไงก็นี่ไงสี่เรื่องมันเจ็ดวันอะ ตอนไหนอะ สี่เรื่อง นี่เขาบอกรับไป พี่สองเรื่องก็เจ็ดวันแล้วพี่อย่ามาสี่เรื่อง
นี่ไงก็ สี่เรื่องนั้นมันต้องมีแค่เจ็ดวันอะยังไงอะ เออ เออ นะ ถ้า เจอถ้าต้องเจอมะเดี่ยวจะมีปัญหาในกองถ่ายไหมเขาถามสำหรับเราไม่มี ปัญหาอุ้ย คุณกล้าบอกไม่มีคุณแม่บอกมีถ้ามี ปัญหา อีก หมาง เมิน อืม แต่เขาอาจจะแบบ ครึ่งปี เปล่าคุณพี่ สี่เรื่อง มี อ้าว ก็แบบ มีแบบว่าเหมืองหมางหมางเมิน หมาง เมิน สี่ เรื่องเจ็ดวันวันละวัน กว่า เรื่องละวันกว่า ไหว ไหม และอีตัว
ประกอบมีปวดหัวนั่งรอกัน ท่านเป็นผู้กำกับท่านคงจะ นี่ไง
ใจดี ว้าย เอางี้ เขาบอ กว่าถ้ามีปัญหาอีกเนี่ยคงให้ทางผู้ใหญ่ทางแกรมมี่เป็นคนเคลียร์นั่นแหละอย่างที่บอกริ้วจะไม่ยุ่ง
ว่าเราคุยกับทางแกรมมี่มาตลอด ขอยืนยันว่าถ้าทำงานด้วยเขาก็จะมาดูแลให้
ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็คงทำข้อ
รออะไร๗๗๑๐๐๐ชั้นไม่มีอะไร
หยุ่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้บอกว่าทำไมมีคนมาว่าจริงๆนี่ไงเราไปกินข้าวกันต่อใช่ไหมคะ

งานภาพที่เห็นคุณกล้าบอกว่าคือไปกิน

ชุดเรื่องก็จะมาวิเคราะห์กันว่าความขัดแย้งนั้นอย่างไงกันนะฮะ
เข้าถึงยากนะคะ ทั้งผู้จัดการแล้วก็ตัวนักแสดงด้วย ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจเด็กๆของเรา เราก็พยายามมองในแง่ดี

อะไรมีคนสนใจมันก็ดีต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ มีมะเดี่ยวไหม?
พูดเหรอ พี่มะเดี่ยวยังไม่ได้พูดพี่มะเดี่ยวให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นแล้วอันนี้ มีป่ะ
งานเดียวกันเนี่ยพูด คือคือแบบว่ามีค่ะแต่ว่าคือแบบเขาอะพี่ก้าวตอบคนสุดท้ายไงคะ อ๋อ มะเดี่ยวก็บอกไม่ต้องเจอกันก็ไม่ต้องเจอกันก็ได้ หมายถึงว่าเพราะเพราะนักข่าวก็ไปถามว่าแกมมี่ก็ยังเอาน้องใบ เขาก็อืมก็ไม่ต้อง

ข้างใครหรืออะไรเงี้ยในกรณีที่ที่ถ่าย fitting แบบเนี้ยพี่เราก็ fitting ละครกันมาเยอะแยะ อ่าแล้วก็ใน เยอะแยะแล้ว

จะมารวมกันเยอะ ใช่ไหมแล้วก็จะ ใช่
มีการถ่ายรูปเยอะเพราะว่าเป็นวันที่ดาราเยอะได้แต่งตัว
วยงาม ถ่ายนู่นนี่นั่นนี่ทีนี้เวลาทำไมทำไม ถูกต้อง
มมะเดี่ยวถึงกล้าฟิกซ์ให้ทีแรก

ผู้ชายแต่งเสร็จผู้ชายไปถ่าย ก่อน ใช เออแต่บางทีมันอาจจะเกิดฉุกละหุกด้วยอืมหลายๆอย่างอะหนูว่าบางทีไปเวลาไป fitting อย่างอย่างเวลารถเมย์เจอบางจะนัด ไล่ๆกัน ตาม่ แผนนะไม่นัดพร้อมกันหรอก

พรุ่งนี้เจ้าแม่แกรมมี่จะมาพูด พี่มดดำจะมาพูดโอ้คนนั้นน่าจะรู้เรื่องเขาเป็นคนทางแกรมมี่เออนะ ถึงไม่อยู่ในเหตุการณ์ก็รู้ลึกโอเค จริงเขารู้ทุกเรื่องเพราะว่าเขามีไลน์กลุ่มทางแกรมมี่ด้วยพี่มดดำ เขาต้องรู้เรื่องสิเออนะ แล้วโอ้ใช่ เต็มที่ว่า
อันนี้ เป็นการลุ้นของขวัญจากใจกับไทยรัฐเลยนี่คุณผู้ชมมองหาสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่เลยนะคะ ของฉบับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ มาดูมาดูมาดูไทยรัฐไทยรัฐ
หรือว่าฉบับของวันพรุ่งนี้นี่เองนั่นแหละเฉพาะที่วางขายในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเท่า
นั้นนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลบนสติกเกอร์ให้ครบถ้วน ส่งไปรษณีย์กลับมาตามที่อยู่ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำนักงานใหญ่พร้อมกับวงเล็บที่มุมซองว่ารับโชคกับไทยรัฐด้วย หรือว่า
กรอกข้อมูลง่ายสะดวกสบาย เพียงสแกน คิว อาร์ Code นะฮะตรงนี้ค่ะ

ก็ทำงานตลกมั้ย
อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ด้านหลัง แล้วหรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ไทยรัฐกรอกข้อมูลออนไลน์ก็ได้ ค่ะ ทำแค่นี้ เองนะคะคุณก็จะได้ลุ้นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสามสิบรางวัลและหนึ่งสลึงอีกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบรางวัลมูลค่ากว่า เก้าแสน บาทได้ สติกเกอร์ก็อย่าลืมรีบกรอกข้อมูลผ่านทางช่องทาง อืม ว้าว

ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ประกาศผลผู้โชคดีทางเว็บไซต์ไทยรัฐ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
เปิดนี่แง้มขึ้นมานิดนึง จะมี คิว อาร์ code อยู่อย่างนี้นะคะ เปิดได้เลย มาสแกนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แต่คนที่ไม่ถนัดเรื่องออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็
เพราะจับฉลากของไทยรัฐนี่แน่นอนแม่หนูเป็นคนซื้อมาเอง

ของลดราคาตามห้างต่าง แม่หนูกะว่าจะไปตอนเย็นมาถึงหมดแล้ว คูปอง ใช่ แต่ต้องบอกนะ ฉบับที่
นะคะคุณผู้ชม โอเค พรุ่งนี้รีบเลย ต้องหาที่วางขายในเขตกรุงเทพและปริมณฑลด้วย หมดเวลาแล้วต้องลาแล้วล่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ